ทุกผู้ชมครับมีเรื่องที่โอ้โหวันนี้เขาบอกว่า
คนก็ฮือฮากันพอสมควร นะ ใช่ใช่
เราเคยได้ยินข่าวชาวบ้านไปขุดทองไปร่อนทองใช่ไหม
มีครูหนุ่มคนหนึ่งที่ราชบุรีเขาก็ไปทำแบบนั้นเหมือนกัน
ช่วงโควิดไงก็เลยอยากโรงเรียนหยุดไม่ได้ไปสอนหาอาชีพเสริมไปร่อนทอง
แล้วได้มาเนี่ยฮะ เป็นทองแบบทองคำเนื้อบริสุทธิ์นะฮะ
นี่แล้วก็มาโพสต์ในเฟซบุ๊กนะครับคนก็ฮือฮากันมาก
ใช่คนก็ไปลองดูบ้างไปลองร่อนทองจุดเดียวกันเลยที่เดียวกัน

คือเขาร่อนทองเขาเคยเจอเนี่ยแต่ก็ไม่เคยเจอทองคำบริสุทธิ์ขนาดแบบนี้นะฮะ
นี่วันนี้เราไปถึงร้านทองมาแล้วนะฮะไปหาคุณครูคนนี้ด้วย
ถามชาวบ้านด้วยที่ราชบุรีนะครับ นี่เป็นภาพที่โพสต์นะฮะ
ลักษณะทองคำในถุงพลาสติกนะครับผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเอามาโพสต์
บอกว่าไปร่อนทองแล้วได้มาจากคลองชลประธานสายหนึ่งที่ราชบุรี
ร่อนมาได้ชาวเน็ตเห็นก็แตกตื่นกันมากนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี ไปที่บ้านพักที่ถนนเพชรเกษมหนึ่ง
อำเภอเมืองจังหวัดรัชบุรีนะครับ ไปเจอกับคุณครูผู้โพสต์นะฮะ
อายุสามสิบสามปีก็ไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ โดยบอกว่าวัตถุก้
เล็กสีเหลืองเหลืองที่อยู่ในถุงพลาสติกมีอยู่ประมาณสิบชิ้นเนี่ย
นี่เป็นทองคำที่ร่อนมาได้นี่ฮะ นี่ฮะเล็กๆแบบนี้เลยนะ คือเราดู
ในภาพในโพสต์มันก็ดูใหญ่เนอะ นะมาดูดูจริงๆเนี่ยในถุงเนี่ยมันก็มี ใหญ่ใช่
มาณแบบเนี้ยฮะมันก็โอ้โหแต่มันกว่าจะได้มาเนี่ยนะมันเล็ก
มากนะทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาสามวันนะฮะที่ครูบอกนะฮะ สามวันนะ
ถึงร่อนมาได้นะครับสิบชิ้นได้วันแรกไปร่อนทองอยู่
ชั่วโมงได้มาชิ้นเดียว วันต่อมาเนี่ยไปหาอยู่เจ็ดชั่วโมงนะฮะ
อีกสองวันต่อมานะครับแล้วก็เจอเนี่ยนอกจากนี้ยังเจอจี้รูป
รูปกระต่ายเป็นจี้ทองรูปกระต่ายเจอในคลองนะฮะนี่ ก็
เจอด้วยนะครับก็มาให้ผู้สื่อข่าวเราดูนี่จี้อันนี้นะฮะ
มันไปอยู่บนลูกกระต่ายเลยหรือของใครทำตกทำหล่นแล้วก็
ไม่รู้นะแต่มัน หรือมันจะโดนน้ำพัดแปรเปลี่ยนจน อย่างนี้มันต้อง
ทำแล้วแหละใช่ไหม นี่ฮะเอาเป็นว่าคุณครูเขาเจอมานะครับ
จุดที่ร่อนทองที่บริเวณแถวคลองชลประธานดอนแจง
ที่หมู่สี่ตะมนตดอนตะโกอำเภอเมืองหลังสนามกอล์ฟดอนแจง
ครับอยู่ใกล้ใกล้คอกม้า นี่เราก็ไปเลยฮะตรงนี้ฮะ ให้ครู กรพัฒน์
พาไปเนี่ยฮะ ไปถึงก็เจอชาวบ้านด้วย ชาวบ้านก็มากันนะฮะชาว
บ้านก็มาร่อนทองเหมือนกันนะครับเพราะว่ารู้ข่าว รู้ข่าวก็เลยมา

ครูกรพัฒน์บอกว่าเป็นครูสอนชั้นปฐมในโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ก็ปิดการสอนก็เลยต้องหาอาชีพเสริมทำ ปกติเวลาว่างเนี่ยชอบไปตกปลาเล่นอยู่แล้ว
จะขับรถไปตกปลาหาที่ตกปลาอยู่บ่อยก็แถวคลองชลประธานดอนแจงนั่นแหละ
อ่าเป็นจุดเริ่มต้นก็เลยเอ้า ไหนๆมาตกปลาที่นี่ช่วงนี้ไม่มีอะไรทำ
ลองมาร่อนทองดีกว่า เมื่อสิบห้าวันก่อนเนี่ยช่วงที่มาตกปลา
เจอคนขับรถสิบล้อเขาบอกว่าครูตรงคลองชลประธานตรงนี้เนี่ยมันมีทองคำนะ
อืม คนขับรถสิบล้อคนนั้นเนี่ยบอกกับครูว่า
เคยมาร่อนทองโอ้โหเจอแล้วเอาไปขายได้ตั้งสี่ห้าพันบาท
นี่ฮะ ทีแรกเนี่ยไม่เชื่อนะครับครูบอกนะครับแต่ก็อยากลองดู
อาทิตย์ก่อนน้ำในคลองชลประธานเนี่ยมันแห้งขอดด้วย ก็เลยไปตลาดนัดคลองถม
หาซื้อถาดไม้ที่มีลักษณะคล้ายกับที่ร่อนทองอะ เอามาร่อนหินร่อนทรายได้เนี่ยตรงนี้ฮะ
เขาใช้กันนะฮะก็เอามาทดลองร่อนทองดูปรากฏว่าวันแรกได้เศษก้อนทองคำมาจำนวนนึง
นะซึ่งก็ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปของทองคำเหล่านี้มันอยู่ที่ไหนเหมือนกัน
วันแรกได้อันหนึ่งวันต่อมาอีกสองสามวันก็ได้เนี่ยรวมกันสักสิบก้อน
เล็กเล็กนะครับ ส่วนชาวบ้านแถวนี้ที่เราลงพื้นที่ไปแล้วเจอเนี่ยฮะ
คือเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้มาก่อนว่าแถวนี้มันมีเศษทองคำอยู่ในคลอง
ชลประธาน เพราะเอาจริงเนี่ยคุณเข็มมาสอนท่านผู้ชม
ปกติเนี่ยมันเป็นมันมีแต่ป่า แล้วงูเยอะด้วย
ไม่ค่อยมีใครกล้ามานะฮะแถวนี้นะฮะแต่ทีเนี้ยพอครูเขาโพสต์แล้วเป็นข่าวดังขึ้นมาเนี่ย
มากันใหญ่ ชาวบ้านก็บอกโอ้โหต้องมาแล้วนะฮะ
แต่ก็ชวนกันมาครับเพราะว่ามากันคนเดียวเนี่ยกลัวว่าจะโดนงู
งูฉกงูกัด ใช่นี่ฮะ ใช่ใช่ใช่เขาบอกแถวนั้นมีงูเยอะไง
ก็มาเจอครูด้วยวันนี้นะครับอย่างคนหนึ่งมาหาทองวันแรกนะ
คืออย่างคุณครูเนี่ยก็บอกนะบอกที่มาหาทองวันแรกเนี่ย
ครูบอกเนี่ย มาถึงวันแรกเนี่ยเจองูเห่าตัวใหญ่ตัวเท่าแขนเลยนะฮะ
แถวนี้งูเยอะมากนะครับคือแบบเจอแบบกำลังชูคออยู่ในป่าแถวเนี้ยฮะ
ป่าย่าทั้งนั้นนะครับ แต่ก็คิดว่าเออสงสัยอาจจะเป็นงูเจ้าที่ก็ได้
เพราะวันแรกที่ได้ทองกลับไปแบบอันเดียวอะนิดเดียวอะ
กลับไปถึงบ้านพอเข้านอนเนี่ยฝัน ฝันเหมือนกับมีอะไรแบบดึงดูด
ดึงดูดใจว่าต้องมาอีกนะคือฝันจนแบบนอนไม่หลับอะ
สุดท้ายแล้วมาแล้วก็ได้เพิ่มขึ้นนะฮะ กลับไปคืนคืนแรกอะครับ
คืนที่สองมาผมแบบเหมือนมีอะไรโดนใจจะให้ไปตอนนั้นเลยอะ
แบบเฮ้ย ผมไม่ไปแล้วกลางคืนอะผมก็พยายามฝืนหลับอะ
มาอีกแล้ว คือวันนั้นไม่ได้นอนเลยพอรุ่งเช้ารีบมาเลยมาดูอีก
เป็นอะไรครับความรู้สึกตอนนั้น มันความรู้สึกมันเหมือนมีอะไรโดนใจอะครับ
บอกให้ให้มาให้มาตรงเนี้ย มันต้องมีอะครับ
วันรุ่งขึ้นก็มาเลย มองว่าเป็นอะไรเจ้าที่หรืออะไรอย่างนี้ ก็มาเลย
ทราบน่าจะมีแบบ เจ้าของเก่าครับอาจจะมาดนใจ ครับผม
ท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับ คุณป้าบุญนะฮะ
อายุห้าสิบปีนะฮะชื่อว่าชื่อจริงเนี่ยแกชื่อบุญ
ชื่อเล่นชื่อนกหรือว่าป้านกก็ได้นะฮะ
เป็นชาวบ้านดอนตะโกนี่แหละนะครับเนี่ยกำลังมาหาอยู่เลยฮะ
กำลังมาใช้อุปกรณ์มางมหาทองอยู่เหมือนกัน แต่จะเป็นลักษณะแบบนี้หน่อย
แกก็เอางมมานะไม่ถึงขั้นร่อนนะฮะ
แต่ก็ตักไปตักมาเนี่ยครับป้านกบอกว่าที่มาเนี่ยป้ามาเนี่ย
คือคุณนำโชคบุญชูผู้สื่อข่าวเราไปเจอในช่วงบ่ายนะ
นกบอกว่าดูข่าวเมื่อเช้าเนี่ยทางไทยรัฐทีวีนี่แหละ
ว่ามีคนเนี่ยเขามาเจอเศษทองเป็นทองคำจริงในคลองดอนตะโก
เป็นคลองในพื้นที่แถวแถวบ้าน พอดูข่าวก็เลยรีบมาเลยนะฮะ
ออกมาหาดูบ้าง เผื่อว่าจะมีบุญได้ทองกับเขาบ้าง
คลองแห่งนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนว่ามีใครได้ทอง
ชาวบ้านที่นี่ก็ไม่เคยรู้แต่พอมีข่าวขึ้นมาก็เลยมาดูกันนะครับ
พากันมาหาตั้งแต่เช้าแต่วันนี้ไม่มีใครได้นะฮะ
นกบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
วันนี้เอาแบบ อุปกรณ์เท่าที่หาได้ในครัวแถวบ้านมาแบบ
กระชงกระชอนเล็กมาก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปซื้ออุปกรณ์ร่อนทองมา
เดี๋ยวจะชวนสามีมาด้วยเผื่อจะมีบุญมีวาสนาเจอทองคำกับเขาบ้าง
ตอนป้าไปเอาตะแกงเขามากันแล้วเขาก็
เขามาร่อนกันแล้วเขาก็กลับกัน พักพักใหญ่ๆนะ ยังยัง ที่เขามาร่อนนี่เขาได้กันบ้างไหมครับ
ได้อะเขากลับกัน เราเรารู้ได้ไงว่าตรงนี้มีหรือว่าได้ยินข่าวยังไง เราเห็นข่าวเหรอหรือไง คะ ตรงเนี้ยนะ อ้าวเราได้ยินข่าวเราดูไอ้ช่องสามสามสามสองไง ก็เลยเออออกมาได้ยิน มาแล้วก็ อ่าใช่เช้าดูไง อ้าวมันใกล้บ้านเรานี่บ่า อ๋อแสดงว่าดูไทยรัฐเหรอครับ อืม

นี่ ป้าดูข่าวเมื่อเช้าแต่วันนี้ยังไม่เจอพรุ่งนี้มาใหม่นะ
คุณนำโชคก็เลยพาคุณครูกรพัฒน์นะฮะที่เจอทองร่อนทองได้นะครับ
ไปร้านทองเลย เอาให้ชัดเลยฮะทุกผู้ชมครับ
เพราะว่ามีข่าวว่าทองคำบริสุทธิ์ทองจริงเนี่ยฮะ
ให้ร้านทองช่วยดูนะครับเจ้าของร้านทองห้างทองชอโชคดีเยาวราช
ในตลาดศรีเมืองจังหวัดรัชบุรีนะฮะเจ้าของร้านคือคุณนัทวัฒน์
เขาก็ช่วยดูให้เอาไฟมาเป่าที่เศษทองว่าเออมันของจริงหรือไม่จริง
ว่าเนื้อทองเป็นยังไงนะครับปรากฏว่าทองที่ได้มาเนี่ย
เป็นของจริงจริงนะฮะ มีความบริสุทธิ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ
แต่จะถึงขั้นเป็นทองนพคุณหรือเปล่าเนี่ย
ทางร้านเขายังไม่กล้าฟันทงแล้วยังประเมินราคาไม่ได้ด้วย
เพราะว่ามันชิ้นเล็กมากอะ เศษชิ้นชิ้นที่เจอสักสิบชิ้นอะ ค่ะ
มันเบามากอะนะฮะ ส่วนจี้ทองรูปกระต่ายเนี่ยชั่งได้ หนึ่งจุดเก้า กรัมก็คือประมาณครึ่งสลึง
ถ้าขายก็คงได้สักประมาณ สามพัน กว่าบาทนะ สามพันหนึ่ง ถึง สามพันสอง ประมาณแบบนี้นะครับที่ทางร้านบอกนะครับ
นี่ผมเป็นการเดานะไม่ไม่ไม่ให้ว่าเป็นเป็นเรื่องจริง อาจจะ มีอะไรเอาไปซ่อนไว้ตรงแถวในในน้ำนั้นหรือเปล่า
แล้วถ้าไปซ่อน ซ่อนเสร็จปุ๊บแล้วคนคนนั้น ลืมมาเอาหรืออาจจะ เสียชีวิตไป
จริงแล้วอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้นี่ที่ผมเดานะอาจจะเป็นอาจจะเป็นกระสอบหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอนานๆเข้ามันก็อาจจะกร่อน พอกร่อนปุ๊บ ก็ กระสอบอาจจะย่อยสลาย แล้วทองอันนี้ก็จะไหลตามน้ำมา
ทางร้านบอกว่าถ้าเป็นทองนพคุณหรือว่าทองเนื้อก้าวเนี่ยจะเป็นทองบริสุทธิ์นะฮะ
ราคาซื้อขายจะสูงกว่าทองคำปกติเนี่ยสองเท่านะครับเพราะว่าเขาเชื่อกันว่าทองชนิดนี้มีพุทธคุณอยู่ในตัวด้วย
ก็เผื่อจะได้เจออะไรประมาณอย่างนี้นะครับ